วงแรกเลยดีกว่าระเบียบวาทศิลป์คุณผู้ชมค่ะ ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวก่อนที่วง นี่
น้องฤทธิ์คุณผู้ชมค่ะพระเอกเบอร์ล่าสุดคุณผู้ชมบอกเลยเมื่อกี้

เป็นพระเอกพระเอกเบอร์ล่าสุดของหมอลำแห่งยุค

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขามาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกชายของพ่อเอ๊ะเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งความพร้อมของน้องฤทธิ์นะบอกเลย

แต่ก็ขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ส่วนสาเหตุที่เลือกมาอยู่ที่ระเบียบวาธศิลป์เป็นเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าเป็นวงหมอลำที่มีแต่แบบว่ามืออาชีพ

แต่ว่าอาจจะติดด้วยสภาพอากาศแล้วก็ฝนด้วยอะไรอย่างนี้ครับ

ค่อนข้างแบบตื่นเต้นมากเลย
แต่ว่าพยายามแบบไม่กดดันตัวเอง
เพราะว่าเพราะว่ามองว่ามัน ทุกคนต้องมีครั้งแรกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ตั้งแต่ที่ฤทธิ์ไปหาพ่อครับจนจากวันนั้นมาก็สองสามอาทิตย์แล้ว
ก็ดูฤทธิ์นอนฟังหมอลำทุกวันเลยนะฮะ
ใช่แล้วฤทธิ์ก็คือแบบเมื่อก่อนจะเป็นคนที่นอนฟังเสียงฝนอยู่แล้ว
นี่ก็เปลี่ยนจากเสียงฝนมาเป็นเปิดเพลงหมอลำ

เป็นยังไงซึ่งหลังจากเปิดตัวในฐานะพระเอกหมอลำไปวันแรกโอ้โห
กระแสตอบรับจากแม่ยกเนี่ยดีเกิน
เขาหวานนะ โอ้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่นี่บ้างดีกว่า
พระเอกหนุ่มหมอลำหน้าหล่อมากความสามารถ
จ้าของฉายาพระเอกเสียงวิเศษเขต ศิร สิทธิ์ เขต ศิร สิทธิ์

ฉายาเขาจากคณะหมอลำเสียงวิหกค่ะนักร้องลูกทุ่ง
แชมป์คนแรกจากลูกทุ่งไอดอลไง
ที่ผ่านเวทีประกวดมาแล้วมากมาย
มาเสริมทัพความปังบนเวทีค่ะหมอลำได้อย่างสวยงามเลย
ถือเป็นการแบบว่าเริ่มต้นบนเส้นทางชีวิตหมอลำ

ถึงแม้ว่าตอนนี้หมอลำเสียงวิหกนะ

แต่เชื่อว่าหลังจากนี้แหละน้องต้องปังยิ่งขึ้นไปแน่นอนค่ะ
คือเปิดตัวให้แม่เขามารู้จักก่อน
พอเปิดฤดูการหน้าก็ดังเปรี้ยงปั้งไปเลย
เดียวเองคุณผู้ชมค่ะไม่กี่เดือนหรอกนะ
ปิดท้ายกันที่หมอลำน้องใหม่
ที่เชื่อว่าโอ้โหหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใช่ไหมล่ะ
เพราะนี่คือน้องชายแท้ของนักร้องหมอลำ

ใช่แล้วน้องอาร์ตอัธชัย น้องอาร์ตขออภัย

นี่หนุ่มหล่อหน้ามนต์เขาขอฝากเนื้อฝากตัวกับคณะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์
ในฐานะของพระเอกหมอลำคนใหม่ค่ะ
ในขณะที่พี่สาวแท้แอนอรดีก็ได้โพสต์ข้อความนะคะบอกว่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่รักและเมตตาและให้โอกาสน้องชายแท้ของเธอได้แสดงศักยภาพให้แฟนได้เห็น
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยน้องอาร์ตอัธชัยเนี่ยกลายเป็นพระเอกหมอลำขวัญใจพ่อยกแม่ยกไปเรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้โหแต่ละคนหล่อความสามารถดีกันทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะ
น่าจับตามองถือว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของหมอลำก็แล้วกัน